คุณผู้ชมคะมาตามต่อเรื่องนี้คือเมื่อวานที่คุณผู้ชมได้ดูภาพไปแล้ว
เป็นภาพของแม่ค้าพ่อค้าที่ขายของอยู่บนทางเท้าย่านสีลมศาลาแดงอะค่ะ
ร้องไห้คุกเข่าไหว้นอนกราบเจ้าหน้าที่เทศกิจ
อย่าไล่ที่เขาเลยเนี่ยภาพเหล่านี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน์
อย่าไล่ที่เขาเลยขอพื้นที่ให้เขาทำมาหากินเถอะเนี่ยนอนกราบแบบนี้ค่ะ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าอยากจะให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครช่วยหน่อย
คือวันนี้ตามต่อเพราะว่ามีคำตอบมานะคะจากทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพหานคร
คำตอบที่ว่านี้ก็คือเรื่องของการจัดระเบียบทางเท้า
จัดระเบียบทั่วกรุงเทพนะแล้วก็มีพื้นที่ตลาดพื้นที่อื่นรองรับนะ
ให้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบย้ายไปขายที่อื่น
อันนี้คือภาพที่ให้ดูกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์
แม่ค้าขายโรตีท่านนี้เธอโด่งดังในโลกออนไลน์
เธอขายอยู่แถวศรีลมสารแดงน้องคิง
คือเธอทำโรตีไปร้องไห้ไป
ลูกค้าที่มายืนต่อแถวซื้อต้องปลอบอะต้องปลอบแม่ค้า
บอกขายมาโอ๊ยตั้งหลายปีอยู่ดีมาโดนไล่ที่แบบนี้
ทีนี้ค่ะล่าสุดวันนี้ที่ห้องเจ้าพระยาศาลาว่าการกรุงเทพหานคร
นายจักรพันธ์ผิวงามรองผู้ว่าราชการกรุงเทพหานคร
นางสาวอัญชนาบุญสุยาผู้อำนวยการเขตบางรัก
แถลงชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
โดยบอกว่าการจัดระเบียบทางเท้าย่านศรีลมเนี่ยค่ะ
ทางกรทมไม่ได้อยู่ดีไปไล่นะ

คือเตรียมสถานที่รองรับเอาไว้ให้ค่ะ
กำหนดสถานที่เอาไว้ให้เพื่อรองรับสี่จุด
ก็คือถนนคอนแวนบริเวณตรงข้ามวัดแขกซอยสารแดง
รวมถึงพื้นที่เอกชนตลาดกลางคืนพัดพงศ์ค่ะ
มีค่าเช่าพื้นที่ตามที่เอกชนกำหนดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
ซึ่งสาเหตุที่ต้องจัดระเบียบทางเท้าก็คือ
กรทมก็ได้รับการร้องเรียนจากพ่อค้าบนทางเท้าเยอะเลย
แล้วก็ได้รับการร้องเรียนจากคนที่ใช้ทางเท้า
ที่ต้องเดินอยู่บนทางเท้าก็มีอะไรมาขาย

ยืนยันจริงนะจะดูแลกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า

ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ไม่ทอดทิ้งแน่นอน
แล้วผมก็เน้นนะครับว่าการทำความเข้าใจเนี่ย

แต่พูดมาแล้วนะครับเกือบประมาณ สามถึงสี่ เดือน
แล้วก็บอกแล้วว่าเรามีการเตรียมที่ไว้ให้
ก็มีผู้ค้าเพียงรายเดียว

ไม่ใช่ว่าหาที่ให้แล้วเนี่ย

เราต้องดูแลจนกระทั่งผู้ค้าเนี่ยครับสามารถค้าขายได้ถึงแม้ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยจะไม่ถึงขนาดนั้น
คุณผู้ชมคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของกันอยู่บริเวณถนนสีลมอะค่ะ
มีทั้งหมดประมาณหกสิบเก้าราย
จริงแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะคะให้ใช้พื้นที่ตั้งวางแผงค้า
ในสองเดือนแรกเนี่ยจัดเก็บค่าเช่าราคาต่ำที่สุดเลย
แล้วก็จะย้ายผู้ค้าถนนศรีลมทั้งหกสิบเก้าราย
ให้ไปทำการค้าอีกบริเวณหนึ่งที่มีการจัดเตรียมเอาไว้ให้
จริงแล้วมีกำหนดกันตั้งแต่สิบเจ็ดมกราคม
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยมันก็คือพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนไม่ยอมย้าย
กรทมบอกว่าก็พยายามจะไปเจรจา
พยายามจะไปคุยทำความเข้าใจกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
ที่ไม่ยอมย้ายไปเหล่านี้นะคะ
และขอแจ้งว่าไม่ใช่แค่ที่ศรีลมค่ะ
คือกรทมมีนโยบายให้สำนักงานเขตทั้งห้าสิบเขต
ไปจัดหาสถานที่เพื่อรองรับการจัดระเบียบทางเท้า
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แห่งนะคะ
เพื่อรองรับพ่อค้าแม่ค้าประมาณ เก้าพัน ราย
ครับก็จัดหาที่ทางในการรองรับเอาไว้เดี๋ยวรอติดตามกันต่อกันแล้วกันนะครับ